สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาทำตามสัญญา
นั่นก็คือตามรอยน้องลิซ่านั่นเองค่ะช่วงปลายเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะ
น้องลิซ่าเขากลับมาเมืองไทยมาฉลองวันเกิด
พอลงเครื่องปุ๊บก็บินมาหาของอร่อย

เพราะฉะนั้นวันนี้ใบตองก็เลยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ย่าน
คชัยสี่แห่งนี้บอกก่อนเลยนะว่าร้าน
ปกติคิวก็ยาวแล้วนะหลังจากน้องลิซ่ามาโอ้โห แน่นลืมคุณผู้ชม
แต่เราก็ไม่หวั่นเราต้องสู้ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ร้านเขาเนี่ยคิวแน่นขนาดไหน
แล้วตอนนี้เขารวยเป็นเศรษฐีขนาดไหนแล้ววะ

น้องลิซ่าเนี่ยรันวงการอาหารจริงๆ
ว่าแต่ร้านที่น้องลิซ่าแวะมาเนี่ย
ก็มีทั้งร้านหมูกระทะพลานชัยบาร์บีคิว
แล้วก็สั่งของหวานจากร้านขนมเบื้องหวานพึ่งน้อยขึ้นไปกินด้วยล่ะครับ
ลิซ่า ลิซ่าอยู่ไหมเนี่ย
ซ่าไม่อยู่ค่ะ อยู่แต่มดซ่าได้ไหมคะ?
บอนซ่า นี่
พี่มดจำได้ไหมวันที่น้องลิซ่ามาจำได้ไหมเขาสั่งอะไรไปบ้างคะ

ขนลุกเลยค่ะ
งั้นอย่างนี้ที่ร้านมีกี่เมนูอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เป็นเมนูชิ้นเล็กค่ะชิ้นละสิบบาท

เป็นไส้หวานไส้เค็มค่ะมะพร้าวอ่อนเนี่ยโรยหน้าอยู่แล้ว

คิวนานขนาดไหนไหนเล่าสิช่วงเนี้ย

คิวเยอะขนาดนี้งั้นแอบถามเลยว่าวันหนึ่งขายได้เยอะขนาดไหน
วัตถุดิบก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ฟองค่ะต่อวัน
ใช้ไข่เป็ด หนึ่งพันสองร้อย ฟองต่อวันนะคะ

เยอะมากแล้วขายหมดทุกวัน

ต้องบอกว่าร้านอร่อยขนาดนี้แถมมีรางวัลการันตีด้วยนะคะ

แต่ว่าจริงใบตองอยากจะขอแบบเคล็ดลับการทำขนมเบื้อง
ก่อนที่จะไปทำขนมเบื้องขอเข้าไปดูพูดคุยกันข้างในหน่อยได้ไหม

จริงแล้วเรื่องราวของที่ร้านแห่งนี้เขามีประวัติที่น่าสนใจด้วยจ้า

น้องใบตองถึงขั้นลงทุนขอให้พี่มด
ช่วยฝึกสอนทำขนมเบื้องกันขนาดนี้เนี่ย
ใครที่อยากรวยเป็นเศรษฐีป้ายแดงก็ต้องดูเอาไว้ด้วย
เพื่อจะได้สร้างอาชีพสร้างราย
บอกเลยว่าร้านเนี้ยเขามีที่มาที่ไปที่น่าสนใจด้วย
ใครจะเชื่อว่าร้านนี้จุดเริ่มต้นของเขามาจาก
ที่คุณพ่อเป็นนักมวย คุณพ่อเป็นนักมวย ใช่ค่ะ

อยากมีอาชีพหลัก ที่จะเอาไว้เลี้ยงลูก ค่ะ
ในครอบครัวค่ะเมื่อก่อนนี้เขาจะทำงานเกี่ยวกับพวกงานวัด

ก็จะมีขนมเบื้องอยู่ในงาน
เขาก็เลยดึงขนมเบื้องตัวนี้แหละค่ะออกมา ค่ะ

เมื่อก่อนเนี้ยค่ะขายอยู่ตลาดแฮปปี้แลนด์จ้ะ อืม

ก็คือสมัยก่อนยังไม่ได้อยู่ร้านตรงนี้เนาะ

จนคุณพ่อประสบอุบัติเหตุ

ก็คือขับซาเล้งแล้วก็ขายขนมเครื่อง
แล้วประสบอุบัติเหตุยังไงเอ่ย

แกก็เลยแบบว่าโดนชนกระเด็นทั้งครอบครัวเลย
คุณพ่อเอ็นร้อยหวายเกือบขาดค่ะ

สาวขาหักค่ะ พอไม่ได้ขายของก็ไม่มีรายได้

กว่าจะผ่านมาได้ก็ลำบากพอดูเหมือนกัน แล้วหาทำเลที่ตั้งร้าน

ด้วยความที่แบบว่าไม่อยากโยกย้ายไปไหนแล้ว
คือแกก็ร่างกายไม่ค่อยปกติแล้วด้วยค่ะ

หาที่ที่จะตั้ง ประจำที่อยู่เลยค่ะ

แล้วไปรู้ได้ยังไงว่าคุณพ่อทั้งสองคนน่ะรู้จักกันมาก่อน
แกไปขอต่อไฟขอต่อไฟจากพระลานชัย

ค่ะแล้วเราก็เลยได้ลูกค้าจากร้านเขาได้ต่อไฟด้วย

ก็ยังไม่ค่อยดีค่ะไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยเดินมาปรึกษาแกก็เลยบอกข้ามมาฝั่งนี้เลย แต่มัน
แกนั่งทำงานอยู่แล้วแกก็ล้มลงไปเลย

พอเอาไปแกไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าแกเป็นเส้นเลือด แตก

แกนอนโรงพยาบาลอยู่เจ็ดวันค่ะแล้วแกก็เสียไป
แล้วหลังจากที่คุณพ่อเสียนี่เป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นแม่ก็ไม่คิดว่าจะไปต่อได้แล้ว

ตอนนั้นกดดันไหมเราต้องมารับช่วงต่อจากคุณพ่อแบบกระทันหันเลยอะค่ะ
ดันมาก คือแบบเราทำอะไรไม่เป็นเลย

วินาทีที่กลับจากโรงพยาบาลเราก็บอกตัวเองเลยค่ะว่า ฉันต้องทำให้ได้
เราบอกกับน้องบอกกับแม่ว่าเราต้องไปให้ได้ไปต่อให้ได้ค่ะไปต้องสู้
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะจริงๆนะครับเนี่ยแต่พี่มดก็ยังไม่ยอมแพ้เดินหน้าต่อไป
โดยใช้สูตรการทำขนมเบื้องของคุณพ่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นกำลังใจให้ฮึดสู้
ถ้างั้นเรามาดูกันครับว่าสูตรขนมเบื้องที่ได้รับการสืบทอดต่อมานั้นเนี่ยมีวัตถุดิบเป็นอะไรบ้าง
ก่อนที่เราจะไปลงมือวนแป้งกันนะคะมาคุยเรื่องวัตถุดิบในการทำก่อน
แล้วมาดูส่วนของแป้งบ้างส่วนผสมแป้งมีอะไรบ้างคะ

อ่านี่บอกแอบบอกว่าเป็นเคล็ดลับของร้านเลยนะ

และ แป้งอเนกประสงค์

เอ่อน้ำตาลมะพร้าวกับไข่ขาวค่ะ
สุดท้ายมะพร้าวอ่อน

มีมะพร้าวอ่อน โรยด้านบน จ้ะ

เวลาทานเข้าไปจะมีกลิ่นเนื้อมะพร้าวค่ะ

ใช่ไม่เหมือนเนื้อมะพร้าวอ่อนปกตินะคะ
ซึ่งลักษณะของเนื้อมะพร้าวน้ำหอม

ด้านหนึ่งจะหนาอีกด้านหนึ่งจะนุ่ม
ช่วยเพิ่มอรรถรสของการเคี้ยว

ของทางร้านเลยทีเดียวล่ะครับ
อันนี้คือเราเอามาจากไหนสูตรเนี้ย

ค่ะ อ๋อ คือคุณพ่อทำแบบนี้มาก่อน
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอเราไปวนแป้ง

ได้เวลาลงมือสักทีนะครับ
น้องใบตองแต่ต้องขอบอกก่อนเลยนะว่า
เห็นพี่เขาทำเหมือนจะง่ายแบบนี้เนี่ย
จริงแล้วต้องใช้การฝึกฝนนะครับ
บวกกับความชำนาญประมาณนึงเลยล่ะครับ
เรามาเอาใจช่วยน้องใบตองกันดีกว่า
ว่าจะฝึกวิชาการทำขนมเบื้องสำเร็จหรือไม่

ขั้นแรกนี่คือแตะเยอะไหมคะ

ไปนะ เออ จ้า ช้าๆค่ะคุณใบตอง ช้าๆ อ๋อเร็ว เกินไป
ถ้าเริ่มทำใหม่ๆต้องหมุนช้าๆ
ปึ๊บอ่า
ช้เวลาประมาณห้านาทีค่ะ พี่มดหนูว่า

หมุนเต็มเลยเหรอคะ อย่างนี้ได้ไหม ป๊าบ เละไหมคะ จ้ะ ได้ค่ะ

แป้งก็น่ารัก
เอาไส้หวานห้าไส้เค็มห้าค่ะ

ถ้าใบตองทำไม่ซื้ออะ

โอเคพี่ปุ้ยสั่งแล้วเดี๋ยวไปนั่งรอเดี๋ยวหนูจะไปเสิร์ฟ

หนูจะให้พี่ปุ้ยได้ชิมอันที่หนูทาน
มาได้จังหวะพอดีเลยนะครับพี่ปุ้ย
แต่จะให้ชิมขนมเบื้องฝีมือน้องใบตอง
ถ้างั้นเนี่ยต้องรบกวนให้พี่ปุ้ย

ของร้านขนมเบื้องพึ่งน้อยอีกแรงหนึ่งดีกว่าครับ

ไส้หวานเขาก็จะเป็นฝอยทองแล้วก็มีมะพร้าวอ่อน
ใช่เขาใส่เขาใส่แน่นมากจคือใส่เยอะมาก
ได้ฟินไปกับความอร่อยเวอร์ของขนมเบื้องกันไปแล้ว
น้องใบตองก็เลยขอชวนพี่ปุ้ยมาคุยกับพี่มดกันต่อ
เพราะอุปสรรคที่พี่มดต้องเผชิญนั้นยังไม่จบครับ

ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองล่ะครับ

ก็คือเราผ่านทุกอย่างในชีวิตมาแล้ว

คือลูกค้าไม่กล้าออกมาทาน

พี่มดแก้ปัญหายังไงตอนนั้นอะ

เปิดแอปแล้วก็ลูกค้าก็จะสั่ง

ทีนี้ความผูกพันระหว่างร้านผึ้งน้อยกับร้านพลานชัย

ระหว่างหมูกระทะกับขนมเบื้องอะ

ร้านหมูกระทะเหมือนต้นไม้ใหญ่อะค่ะ

คอยแบบว่าอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้

งั้นเดี๋ยวไปถามความรู้สึกคุณจูนบ้างดีกว่า

เราเป็นส่วนหนึ่งของเขานี่ก็รู้สึกภูมิใจมากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เปรียบเหมือนญาติเลยเนาะ แบบต่อต่อให้ไม่ใช่ญาติก็มีความรักความผูกพันกันมาแบบ
บางทีความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากคนคนเดียวนะ มันอาจจะเกิดจากแบบสองคนสองหัว หรือสองล้านไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ จริง ค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วพี่ปุ้ยหนูแอบสังเกตว่าหนูนั่งตรงเนี้ยร้านเนี่ยค่ะทำเลที่ตั้งเป็นทางสามแพร่งพอดี

ใช่แล้วเขาบอกทางสามแพร่งปกติมันไม่ค่อยดีต่อการทำมาค้าขาย เรามีการดูเรื่องฮวงจุ้ยอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ก็มีค่ะคือเนื่องจากร้านเนี้ยมันเป็นสามแพร่งใช่ไหม แล้วประกอบกับตอนที่ตึกตึกจูนกำลังสร้างสร้างเสร็จแล้วก็คือเรามีศาลศาลใหญ่จะอยู่ที่หน้าตึก ค่ะ

เราก็เลยไหนๆก็ตั้งแล้วก็คือสองสารขนาด
เลย ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ ค่ะ อันนี้เป็นการ แก้เรื่องของฮวงจุ้ยแล้วหลังจาก แก้ไปแล้วเป็นยังไง
ไม่มีปัญหาอะไรเลยคือคือปังตลอดก็คือลูกค้าลูกค้าก็เข้าตลอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ และถ้าคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพนะ ลูกค้าร้านหมูกระทะเนี่ยเลยเนี่ยโต๊ะมาถึงตรงนี้
นี่คือโต๊ะที่ทานหมูกระทะได้หมดเลย
เป็นโต๊ะเสริมเลยค่ะเพราะว่ามันไม่พอเราก็ต้องมาเช่าตรงนี้ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าสนุกมากๆนะแล้วก็ ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ ใช่